ถ้าอารมณ์ดี กินอาหารดี ออกกำลังกายได้ดี
มันจะเซตร่างกายเราให้อยู่ในเขาเรียกว่าสภาพที่สมบูรณ์ที่สุด
นั่นคือเราพร้อมที่จะเจอกับอะไรก็ได้
แล้วเมื่อเจอกับอะไรก็ได้ เราจะทำวันหนึ่งวันของเรา
ปัจจุบันหนึ่งวันของเราให้ดีที่สุด
มันคือยาที่ดีที่สุดของเราเลยอะสามอย่างเนี้ย
ผู้จัดละครเป็นอาชีพที่ทำงานอยู่กับคนค่ะ
เป็นอาชีพของการจัดการ แล้วก็ นอกเหนือจากเราจะจัดการคนอื่น
เราต้องจัดการอารมณ์ตัวเองให้ได้ด้วย
ความใฝ่ฝันสูงสุดคืออยากเป็นแม่บ้าน จริงๆแล้ว
อยากเป็นแม่บ้านที่สุดเลย ไม่ได้ต้องเป็นแม่บ้านให้ใครนะคะ
แต่หมายความว่าเป็นเป็นคนชอบอยู่บ้าน
เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วทุกอย่างในการที่เราจะแบ่ง
ก็คือเอาทุกอย่างเข้ามาอยู่ในบ้าน
มองไปมีครัวอยู่เราก็เดินสามารถเดินที่จะไปทำกับข้าวได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ

ซึ่งจะตอบตลอดว่าไม่มีหนึ่งสุขภาพเมนู
เราไม่สามารถใช้ชีวิตที่เหลือของเราไปกับหนึ่งเมนูจนตายได้นึกออกไหม
เราไม่สามารถกินอกไก่ทุกมื้อได้
เราไม่สามารถกินแต่สลัดไปได้ทุกมื้อ
เพราะฉะนั้นคีย์คือเราต้องใช้ชีวิตอยู่กับมันไปให้ได้ตลอดอะค่ะ
ในหนึ่งวันเราออกกำลังกายได้เต็มที่เลยหนึ่งชั่วโมง
มันวัดกันที่อีก ยี่สิบสาม ชั่วโมงที่เหลือ ว่า คุณใช้ชีวิตอยู่กับอาหารแบบไหน
วันนี้ก็เลยจะลองทำเป็นไข่ซูเฟ่
เป็นแบบกินไข่สองฟองแต่ว่าฟูอิ่มแน่นอนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ทานกับขนมปังที่จ๋าทำเอง
ไข่ก็คือแหล่งโปรตีนที่ร่างกายจะดูดซึมเอาไปใช้ได้ง่ายที่สุดโดยเฉพาะช่วงเช้านะคะ
จะเชื่ออย่างหนึ่งว่าการปรุงอาหารเอง ยังไงก็คืออาหารสุขภาพ

แล้วไม่มีวันที่จะแบบโยนอะไรที่มันแบบไม่ดีใส่ในร่างกาย
แล้วที่สำคัญอีกอย่างก็คือเราควบคุมปริมาณได้
จริงๆต้องบอกว่าแม่ก็จะทำจ๋าก็จะทำน้องชายก็จะทำ
แล้วก็จะเป็นการเอามาแบ่งกัน อย่างคุณแม่อย่างเงี้ยพออายุเยอะๆ จะติดไม่ค่อยทานโปรตีน
ก็จะใช้วิธีทำให้ทานเลยเพราะแม่พอลูกทำก็จะแบบอร่อยไปหมดนึกออกไหม
อาหารมื้อหนึ่งในการหยิบออกมาจากตู้เย็นน่ะ
พยายามให้หลากหลาย นึกรสชาติให้ออก

แล้วก็ขอให้ลองนึกถึงสารอาหารที่ครบทั้งห้าหมู่ด้วยค่ะ
การปรุงรสแค่นิดหน่อยแค่นี้ค่ะ
มันก็ทำให้อาหารมีรสชาติที่ดีแล้ว สมดุลแล้ว
แล้วในขณะเดียวกันมันก็ไม่เค็มไม่มันไม่หวานจนเกินไป
ซึ่งตรงนั้นเป็นสิ่งที่ถ้าเป็นไปได้อะลดลงมานิดนึง
แล้วลองอร่อยกับรสชาติที่ friendly กับสุขภาพเรามากขึ้นค่ะ
ถ้าวันไหนไม่มีเวลาทำอาหารเองจะเชื่ออย่างหนึ่งว่าเราทานได้ทุกอย่าง
เพียงแต่ว่าอยู่ที่ว่าเราเลือกว่าเราจะทานอะไร
อย่าโทษอาหารข้างนอก โทษตัวเราที่เลือกของเข้าร่างเรา
เพราะว่าเรามีตัวเลือกเยอะแยะมากมายไปหมดค่ะ
อันนี้ก็คือเรื่องของอาหารนะคะ ซึ่งจะให้ความสำคัญมาก
แต่มีอีกหนึ่งอที่จะให้ความสำคัญไม่แพ้กันเลยนั่นก็คือการออกกำลังกายค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปดูกันเพราะว่าการออกกำลังกายเนี่ยมันจะเป็นการสร้างสมดุลให้เราอะรู้สึกดีจากภายในทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจค่ะ
เพราะว่าถ้าจ๋าร่างกายไม่ดีงานทำไม่ได้
การออกกำลังกายอะค่ะ มันสัมพันธ์กับทุกอย่าง มันสัมพันธ์กับอารมณ์ มันสัมพันธ์กับความสมดุลในชีวิต เพราะว่ามันเป็นยานพาหนะของเราที่เราต้องดูแลมันให้ดีที่สุด เพื่อที่มันจะได้พาเราไปทำในสิ่งที่เราอยากทำได้อะค่ะ
เล่นหลักเลยคือกายกรรมค่ะ กายกรรมก็คือปีนผ้า บางทีโมโหโมโหอะ แทนที่เราจะไปหวีดหวีดหวีดเหวี่ยงใครอย่างเงี้ยค่ะ ให้ออกกำลังกายไปเลย แล้วมันจะช่วยให้เราอะอารมณ์ดีมากขึ้น เพราะว่าการออกกำลังกายมันมีผลกับฮอร์โมนของเราโดยตรง
การดูแลให้คนในครอบครัวหันมาออกกำลังกายคือสิ่งที่ยากที่สุดเพราะจ๋ามาจากครอบครัวที่ไม่มีใครออกกำลังกายเลย อย่างหนึ่งที่เราจะสอนกันกลับไปกลับมาของพ่อแม่และลูกได้ก็คือการทำให้เห็นเหมือนที่แม่ก็จะสอนอะไรแล้วแม่ก็จะทำให้เห็น เขาก็จะรู้สึกว่าเออทำไมน้องจ๋าแข็งแรงจังอะไรเงี้ยเราก็บอกว่ามาออกกำลังกายสิลองดู การออกกำลังกายที่ดี

ให้ติดฟิลเตอร์สวยงามไว้นิดๆอะ มันทำให้เราใช้ชีวิตง่ายขึ้นค่ะ มันมีผลกับอารมณ์ของเรา มันจะทำให้เรา อารมณ์ไม่ขุ่นมัวมากเกินไปนัก แต่แต่ว่าก็ต้องไม่ลืมด้วยว่าเราก็ต้องมองมันตามความเป็นจริงด้วยเหมือนกัน วิธีการจัดการกับความเครียดของจ๋าก็คือ ยอมรับก่อนว่าเครียด ยอมรับว่าเนี่ยเครียดอยู่นะ เครียดด้วยเรื่องอะไร สิ่งหนึ่งที่เราเรียนรู้มาต
ทำงานก็คือไม่มีเรื่องไหนไม่มีทางออก ทุกเรื่องมีทางออกเสมอ เพราะฉะนั้นเมื่อเราเครียดเรื่องอะไรมา ให้รู้ไว้เลยว่า ไม่ต้องไปปะทะ ให้เราอะ หันด้านที่ดีที่สุดของตัวเราใส่ อารมณ์โกรธคือสิ่งที่ฟุ่มเฟือยที่สุด เป็นสิ่งที่คุณไม่ควรไปยุ่งกับมัน ไม่มีเหตุผลสมควรโกรธในชีวิตนี้ เพราะฉะนั้นอารมณ์ของคนเป็นผู้จัดอะสำคัญมาก ส่งผลกับการง
ดี ดูแลทุกคนไม่มีปัญหาของเราไปถมเขารับฟังปัญหาคนอื่น เมื่อคนทำงานอยู่ใน condition ที่ดีที่สุด งานมันก็จะเดินหน้าไปอย่างดีที่สุด เพราะฉะนั้นนั่นคือหน้าที่ของผู้จัดที่จะต้องดูแลควบคุมอารมณ์ให้เป็นศูนย์ แล้วบวกนิดๆ จริงๆ เพราะฉะนั้นเมื่อเราโกรธหายให้เร็ว เราต้องพร้อม เราต้องเป็นนักรบที่พร้อมรบนึกออกไหมคะ เราต้องแบบแข็งแกร่ง
ไม่มีอารมณ์ร่วมกับกับปัญหาต่างๆ
ซึ่งอย่างที่บอกมันเกิดจากความสมดุลทั้งหมด
ว่าร่างกายเราพร้อมที่จะรับกับความเครียดแค่ไหน
การที่เรามีปัญหาเกิดขึ้นในวันที่แย่
ก็อย่าไปขยายมันเอาใจไปไว้ตรงอื่นบ้าง
ถ้าอารมณ์ดี กินอาหารดี ออกกำลังกายได้ดี
มันจะเซตร่างกายเราให้อยู่ในเขาเรียกว่าสภาพที่สมบูรณ์ที่สุด
นั่นคือเราพร้อมที่จะเจอกับอะไรก็ได้

เราจะทำวันหนึ่งวันของเราปัจจุบันหนึ่งวันของเราให้ดีที่สุด
มันคือยาที่ดีที่สุดของเราเลยอะ

สำหรับคนที่อยากจะมองหา สาม อ ให้สมดุลกับชีวิตของคุณอะ

ตั้งเป้าหมายให้เล็ก
ณวันนี้ลองกินอาหารให้มันดีสักมื้อหนึ่ง
ขยับร่างกายให้ได้มากขึ้น
แล้วค่อยๆขยายสิ่งที่เราหาเจอในส่วนของเราอะ

ไม่ต้องใหญ่แต่ทำให้ได้ทุกวัน
เพราะฉะนั้นทุกคนสามารถมีอารมณ์ที่ดี
กินอาหารที่ดีออกกำลังกายที่ดีได้

บอกไม่ต้องทำได้อย่างพี่ทำได้อย่างคุณเถอะ
หาสิ่งที่เป็นคุณ หาสามอของคุณ
แล้วใช้ชีวิตกับมันให้สนุกให้เต็มที่เลย
อันนั้นจะอยู่อย่างยั่งยืนมากกว่าค่ะ